ส่วนใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ

เขาบอกว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเหมือนกันนะครับ

เขาจัดโปรโมชั่นสำหรับคนไทย

ชมความน่ารักของแพนด้าตาดำ

โดยผู้มนวยการงานกลุ่มงานนะครับ
ตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้

คือพอชนลดาสิทธิวันนะครับ
แล้วก็นางสาวโจเจียงหลง
รองภูมิในการตลาดองค์การส่งเสริม

สาธารณรัฐประชาชนจีนครับ
ร่วมลงนามความร่วมมือในการท่องเที่ยวระหว่างกัน
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศคือไทยและจีนนั่นเองนะครับ
โดยมีผู้ประกอบการร่วมเป็นสักขีพยาน
แล้วก็มีน้องแพนด้าตัวยาวแบบนี้ร่วมเป็นสักขีพยานอยู่ด้วยคุณ

ถ้าเป็นแพนด้าตัวจริงเขาก็จะอวบอ้วนหน่อยขนเยอะหน่อยนะ
สั้นหน่อยนี่แขนยาวอย่างนี้นะฮะ
โดยนางสาวชนลดาผู้มนวยการกลุ่มงานตลาดเอเชีย
ก็บอกว่านับเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ภาครัฐเอกชนด้านการท่องเที่ยว
ได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งกันและกัน
โดยเฉพาะมณฑลเสฉวน ซึ่งมีวิถีชีวิตผู้คนที่ใกล้เคียงกับคนไทยมากนะครับ
และที่สำคัญประชาชนของมณฑลเสฉวนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธเหมือนคนไทยเลยครับ
และการออกไปเที่ยวต่างประเทศถึงถือว่าเป็นการออกไปหาประสบการณ์ชีวิต
ซึ่งมณฑลเสชวนมีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งนะครับ
เช่นภูเขาหิมะก็น่าไปซีหลิงภูเขาง้อใบนะได้ยินแต่ในหนังนะง้อใบนะฮะ
หรือภาษาจีนกลางเรียกว่าเหม๋ยซานตามภาพยนตร์กำลังภายในอันโด่งดัง

พระพุทธรูปหินแกะสลักโบราณนะครับ
เลอร์ซานฝอหรือที่คนไทยรู้จักกันดีในนาม
หลวงพ่อโตน่าไปสักการะนะนะครับ
โดยคาดการณ์ว่าปีหน้าจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทย
ไปท่องเที่ยวมณฑลเสชวน หนึ่งแสนคน

ทำไมเขาถึงชวนไปเที่ยวที่เสฉวน
เพราะว่าที่มณฑลเสฉวนของจีน
เป็นสถานที่เพาะพันธุ์และเป็นบ้านของแพนด้ายักษ์หรือว่าหมีแพนด้า
กว่าร้อยละสามสิบของแพนด้าทั่วโลกเลยนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ใกล้ศูนย์พันธุ์นะคะ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้คือเขตรักษาพันธุ์แพนด้ายักษ์แห่งเสฉวน

คราวนี้เขาก็เลยเป็นความร่วมมือกันเลยนะ

ว่าจะส่งเสริมเรื่องธุรกิจการท่องเที่ยวตรงนี้ด้วย
ซึ่งมีแพนด้าเขาก็จะอยู่ในที่ที่เป็นธรรมชาติ
ไม่ได้อยู่ในกรงเหมือนสวนสัตว์ในประเทศไทยนะคะ

เมื่อกี้เปิดดูนี่หน้าเจ็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพอดิบพอดี
นอนน้อยสมองเสื่อมจำหน้าคนไม่ได้
ผมถึงว่าผมจำหน้าคุณไม่ได้

เขาบอกว่าผู้ที่นอนไม่พอในเวลาสามวัน

ก็ขาดความจำในเรื่องนี้ด้วย
เอาล่ะสำรวจตัวเองหน่อยนะฮะตื่นมา
จำหน้าคนใกล้ชิดไหมตื่นมา

เพราะฉะนั้นนอนเยอะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ไม่เครียดนะคะช่วงนี้จะได้จำหน้ากันได้